ครับทุกผู้ชมครับมีผู้ไปพบศพผู้ชายนะฮะ
คือลอยมาเนี่ยมาถึงกรุงเทพนะฮะ ถูกต้องครับ จากอายุทยาเหรอคะ
คือลูกสาวเนี่ยมาดูยืนยันว่านี่คือคุณลุงสมชายจริงนี่คือพ่อจริง
โอ้โหคือลอยมาเนี่ยแปดสิบกิโลเมตรนะฮะ ไกลมันข้ามหลายจังหวัดเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับไปดูตอนที่ลูกสาวเจอศพนะฮะ พ่อจ๋า นาฬิกาหนูซื้อให้ใช่ไหม พ่อใส่ติดตัวด้วย
นี่ฮะ ลูกสาวของคุณลุงสมชายนะครับ นางสาวจุธาทิพย์นะฮะ
ร้องไห้แทบขาดใจนะคือกู้ภัยเนี่ย
นำศพผู้ชายที่ลอยในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
เอามาขึ้นที่ท่าน้ำสิริราชค่ะโอ้โห
ตรงนี้ฮะ จากหน้าวัดพนันเชิงที่พระนครศรีอยุธยา
มาไกลถึงตรงนี้เลย คือพอนำขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็ให้ทางญาติของลุงสมชายเนี่ยมาดู
ลูกสาวมาเห็นบอกโอ้โหรอยสักเสือเพ่นที่กลางหน้าอก

เพราะเป็นนาฬิกาที่เธอซื้อให้พ่อเอง
เมื่อสักครู่นี้เสียงเธอเธอร้องไห้ไปแล้วก็บอกเลยว่า
นาฬิกานาฬิกาหนูซื้อให้พ่อเธอว่าอย่างนี้
นายสมชายทานกุลวัยหกสิบสี่ปีครับ
คนขับเรือลากจูงสินค้าที่เกิดอุบัติเหตุเรือล่ม
ลงในแม่น้ำเจ้าพญาหน้าวัดพนันเชิงที่พระนครศรีอายุทยา
ก่อนจะนำศพขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ

ชาวบ้านเนี่ยเขาไปแจ้งตำรวจก่อนนะครับ
ตอนสิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะ

ไปบอกตำรวจสนบวรมงคลในพื้นที่แถวที่เจอศพที่ลอยน้ำมานะครับ
บอกเจอศพเป็นศพผู้ชายนะ
ลอยลักษณะคว่ำหน้าอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา

ตรงนั้นเขตบางพลัดนะฮะ
ศพเนี่ยนี่ฮะคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดคอปกสีเขียว

คือถ้าดูด้วยตาเปล่าจะคล้ายกับลุงสมชาย
คนขับเรือที่ประสบเหตุเรือล่มเมื่อยี่สิบเก้ากันยายน
ค่ะนะฮะพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบ
จุดที่ชาวบ้านก็แจ้งว่าพบศพปรากฏว่า
กระแสน้ำมันไหลมากไหลเชี่ยวมากแรงมาก
ศพเนี่ยถูกพัดลอยไปตามน้ำไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
สุดท้ายต้องไปดักนะฮะไปดักรอ
แล้วก็ไปดึงเอาเชือกไปผูก
แล้วก็ดึงขึ้นมาที่ริมตลิ่งท่าน้ำสิริราช
นำขึ้นมาไว้ที่โป๊ะท่าเรือนะครับ
แล้วลูกสาวคนโตก็คือนางสาวจุธาทิพย์
ลูกสาวของลุงสมชายก็มาถึงก็มาดูศพ
ก็นั่นแหละฮะเธอก็ยืนยันว่าคือคุณพ่อจริง
แล้วก็มีภาพถ่ายตอนที่คุณลุงสมชายยังมีชีวิต
ว่าเออเนี่ยแต่งกายแบบนี้นะรอยสักแบบนี้เสือเพ่นที่หน้าอก

ซึ่งที่ศพเนี่ยเธอบอกก็ใช่นะ
นาฬิกาอีกนาฬิกาเหล็กที่ซื้อให้พ่อ
นี่ไงมีชุดเสื้อสีเขียวด้วยค่ะ
นี่เห็นไหมฮะก็เหมือนเสื้อที่สวมใส่นั่นแหละ
คุณจุธาทิพย์บอกว่าคือพอเห็นรอยสักเนี่ยคือเธอบอก
จำได้เลยเห็นนาฬิกาเหล็กด้วยก่อนหน้านี้ได้อธิษฐาน
ขอให้เธอเนี่ยเป็นคนเจอพ่อเป็นคนแรก
ไม่ว่าจะเจอแบบไหนก็ได้ เธอบอกว่าสุดท้ายเนี่ยคำอธิษฐานก็เป็นจริงนะ
แต่พอมาเห็นศพพ่อจริงๆเนี่ยเธอบอกว่ามันก็ทำใจไม่ได้อะ อืม

ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถึงเราจะช่วยเขาไม่ได้
ช่วยพี่เขาไม่ได้แต่ขอให้หนูเจอพ่อเป็นคนแรก แล้วก็เป็น
ยินหนูเป็นไปตามอธิษฐาน
ในครอบครัวเจอเป็นคนแรก
วันนี้อยากบอกอะไรคุณพ่อไหมคะ
อยากส่งให้ส่งสัญญาณอะไรให้คุณพ่อได้รับรู้
ในฐานะลูกบังคับที่เจอแล้ว
หนูรักพ่อสุดหัวใจเลยรักจริงๆหนูรักแบบรักไม่มีข้อแม้รักไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วย
หนูทำให้พ่อทุกอย่างพ่ออยากได้อะไรอยากกินอะไร

ว่าจะจอดน้ำอยู่ท่าไหนไม่ว่าจะลงเรือลำบาก
แค่ไหนหนูก็ไปหาพ่อ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือศพของลุงสมชายเนี่ย
ลอยตามน้ำคือระยะทางนี่สี่จังหวัดนะ

คุณอรัชพรรวมแล้วแปดสิบกิโลเมตรกว่าได้นะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่าน้ำหน้าวัดพนันเชิงเป็นลักษณะคุ้งน้ำนะครับ
แม่น้ำใหญ่สองสายมาเจอกันป่าศักดิ์กับเจ้าพญานะครับที่พระนครศรีอยุธยา
แสดงว่าศพของลุงสมชายเนี่ยลอยผ่านปฐุมธานีมาด้วย
แล้วผ่านจังหวัดนนทบุรีแล้วมาถึงกรุงเทพเนี่ยแหละฮะ
กระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวมากนะครับร่างถูกพัดลอยมาไกลถึงแปดสิบกิโลเมตรนะครับ
ชาวบ้านที่เจอศพบอกว่ามีเรือโยงลำนึงไปเจอศพก่อนนะฮะ
ไปเจอติดอยู่กับต่อหม้อที่สะพานสังฮีแถวเทเวศนะ
แล้วเขาก็ลากศพมานะครับนำมาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบ
พี่เรือยงคนที่ลากศพมาครับเขาบอกว่าเขาลากเรือขึ้นไปตรงสะพานสังฮีอะครับ
ครับแล้วก็เจอศพคนนี้ติดอยู่ตรงต่อหม้อสะพานครับผม
เขาก็เลยลากศพจากตรงต่อหม้อสะพานตรงสังฮีครับตรงเทเวศ
ครับผม ลงมาตรงนี้ครับเพื่อมาหาเจ้าหน้าที่ เพื่อเพื่อเพื่อเอามาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็ลากลากเข้าฝั่ง
ก็พอเจอศพเนี่ยต้องประสานกันสองสอนอนะฮะ
เพราะว่าจุดแรกที่เจอแล้วก็ลอยไปอีกเนี่ยจนไปนำขึ้นเนี่ย
ก็คือสนบวรมงคลกับทางสนปากคลองศาลนะฮะ
เรื่องต้นตอนนี้แม้ว่าทางญาติญาติหรือว่าลูกสาวยืนยันแต่ว่าต้องส่งไปที่นิติเวศก่อนนะครับ
เพื่อชนะสูตรแล้วก็ยืนยันอัตลักษณ์บุคคลให้ชัดเจนตามขั้นตอนก่อนนะฮะ
ถึงจะมอบศพให้กับทางครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศล
น้องสาวของลุงสมชายวันนี้ก็มาทำเอกสารเรื่องการขอรับศพนะครับ
ที่สอนอปากคลองศาลนะครับบอกว่าทราบข่าวการเจอศพพี่ชายจากกู้ภัย
ทีแรกก็พบว่าเป็นศพผู้ชายลอยในแม่น้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งรูปมาให้ดูเห็นศพจากทางด้านหลังเพราะว่าศพเนี่ยคว่ำหน้าอยู่
แต่มั่นใจว่าคือพี่ชายแน่ก็เลยรีบมาจากอายุทยามาที่กรุงเทพ
เพื่อจะมาดูด้วยตาตัวเองก็พบว่าเป็นพี่ชายจริง
จำรอยสักได้เหมือนกัน รอยสักเสือเพ่นที่หน้าอก
คือตอนนี้เนี่ยน้องสาวบอกว่าความรู้สึกมันก็เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกอยู่เหมือนกัน
คือเสียใจนะเสียใจแต่ก็รอพี่ชายอยู่สี่วัน
คือจะเจอในสภาพที่เสียชีวิตแล้วเป็นศพแบบไหนยังไงก็ได้ขอให้เจอกันแล้วกัน
น้องสาวบอกนะครับ แล้วก็บอกว่าครอบครัวมีอาชีพขับเรือมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะฮะ
พี่ชายเนี่ยคลุกคลีมากับเรือตั้งแต่เด็กมีความชำนาญสูงมาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆเดี๋ยวฟังนะฮะ ตั้งแต่คืนแรกที่เรือจมแล้ว
เรามีความหวังว่าเราหลับอยู่คืนนั้นไม่นอนเลยพอวงกลัวมีใครมาเรียกให้เปิดประตูหน้าบ้านเดี๋ยวไม่มี เราไม่ได้ยินอย่างเงี้ย นอนไม่ได้เลยค่ะคืนแรก พอวง
กลัวพี่แบบพี่รอดแล้วพี่กลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราหวังว่าจะมีปฏิหารไงพอไม่มีขึ้นมาแล้วเนี่ย แค่ได้เจอศพพี่ก็โอ เคแล้ว ได้คืนเอาคืนได้ข้อคืนพอใจที่สุดแล้ว เจอศพคุณลุง สมชาย เนี่ยวันนี้ลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยฮะ แม่ พี่ เรามีความ หวังว่าเราหลับ
คุณปุญญพรนี่ยกมือไหว้ขอบคุณทุกหน่วยงานเลยนะฮะ ค่ะ

คือสี่วันที่ผ่านมาทั้งกู้ซากเรือทั้งหาลุงสมชาย
หรือว่าหาภรรยาของลุงสมชายเนี่ย
คือหากันแบบไม่หยุดเลยนะครับทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย

ทีนี้เธอบอกเธอขอพูดหน่อยกันแล้วกันนะ
ไหนก็เจอศพคุณพ่อแล้ว ค่ะ
มีโซเชียลเนี่ยนะฮะมีบางคนเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสังคมออนไลน์
บอกว่าบอกว่าแหมวันเกิดเหตุเนี่ยถ้าตัดเชือกเร็วกว่านี้
คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
บอกว่าอยากให้เข้าใจหน่อยนะ

ที่เห็นเนี่ยเชือกที่ว่าจะไปจะไปตัดเนี่ยมันตัดไม่ได้นะเชือกมันใหญ่เท่าแขนนะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าเชือกที่อย่างเราเห็นเวลาแบบหนังเรือข้ามฝ้าข้ามอะไรอย่างนี้

เชือกต้องใหญ่พอที่จะลากแล้วไม่ขาดไง
เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่า
ตอนนั้นลุงสมชายยังอยู่ในเรือยังบังคับเรืออยู่
แต่วันนี้เขาเป็นลูกติดพ่อลูกติดคุณแม่กันนะ

กคุณคือคุณป้านรมนเนี่ยพยายามที่จะไปเอาเชือกที่มันคล้องอยู่เนี่ยดึงออก
เนี่ยจังหวะนี้ที่มีคนถ่ายได้คือแกมาท้ายเรือเพื่อจะเอาเชือกออกแล้ว
เพราะฉะนั้นบางบางคนไปวิจารณ์ลูกสาวบอกไปวิจารณ์ทำไมไม่ตัดเชือกทำไมไม่ตัดเชือก
คือจริงพอเราพอเราเป็นบุคคลที่สามอะเนาะเราก็พูดได้แหละว่าแบบ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะทำอย่างนี้แต่พอแบบสถานการณ์จริงจริงอะครับ
มันตอบไม่ได้หรอกค่ะเราไม่สามารถตอบแทนใครได้จริงว่าณตอนนั้นควรทำยังไง
ซึ่งลูกสาวของลุงสมชายบอกว่าเชือกมันใหญ่เท่าแขน

มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกอุบัติเหตุแบบนี้
ขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ อยุธยานะคะ ที่ ช่วย
ช่วยพ่อแบบสุดจริงไม่ต้องห่วงอะไรแล้วพ่อ
น้องก็โตแล้วดูแลตัวเองได้มีคอยช่วยเหลือ
หนูก็มีครอบครัวแล้วพี่ก็มีครอบครัวแล้ว
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วพ่อให้ให้ไปให้สบายที่สุด
ไม่ต้องมีห่วงอะไรเลยแม่ก็เดี๋ยวลูกจะดูแลกันให้
ทางลูกสาวกับน้องสาวของลุงสมชายก็ยังเป็นห่วงป้านรมนอยู่นะฮะ

นรมนจันทรโชธวัยห้าสิบเอ็ดปีภรรยาลุงสมชาย
ทางครอบครัวลุงสมชายก็ภาวนาขอให้เจอศพโดยเร็วอะ
จะได้นำศพเนี่ยไปตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กันเหมือนกับเขาก็เกิดมาคู่กันประมาณอย่างนั้น
คือแม้จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพิ่งสี่ปีนะแต่ว่าก็อยู่ด้วยกันตลอดนะ
คือรักกันมากอะ คือฝั่งของลุงสมชายเนี่ยลูกบอกว่าถึงขนาดที่ว่า
หมอนที่ใช้หนุนนอนทุกวันเนี่ยคือมีการสกรีนภาพของทั้งคู่ไว้ที่หมอนด้วย
เขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนเรือกันเป็นชาวเรือจริงนะครับเรือลากจูงสินค้านะครับ
เลยอยากจะได้มาบำเพ็ญกุศลพร้อมกันแต่วันนี้ยังไม่เจอป้านรมนนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุลูกสาวกับน้องสาวของลุงสมชาย
บอกว่าไม่มีลางอะไรเลยนะฮะไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย
วันนี้ก็คือทำเรื่องในการติดต่อขอรับศพนะครับ
จะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสามกอ
ครับ หลายคนก็ถามมานะคะว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เรื่องปฏิบัติการกู้ซากเรือเป็นยังไง
ตรงนี้เส้นทางตรงนั้นเนี่ยเปิดให้เดินเรือทั่วไปได้แล้วหรือยังนะคะ
วันนี้เนี่ยทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่าออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
จะยุติภารกิจค้นหาผู้สูญหายแล้วก็กู้ซากเรือ
หลังจากที่ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สี่ วันเต็มนะคะ
เพราะว่าที่ต้องยุติเนี่ยเพราะว่ากระแสน้ำมันยังไหลแรงเป็นอุปสรรคแล้วก็อันตรายด้วย
และสิ่งสำคัญก็คือว่ามีการใช้เครื่องสแกนเรือที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วว่ามีร่างใครติดอยู่ไหม
ปรากฏว่าไม่มีนะคะคือการกู้ซากเรือตรงจุดนี้เนี่ยยุติ
ครับ ไปดูภารกิจที่ดำเนินการกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการยืนยันการพบร่างของคุณลุงสมชายแล้วเนี่ย
นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยนะคะ
มีการประชุมคณะทำงานหารือร่วมกับทีมนักประดาน้ำ

แล้วก็ได้ข้อสรุปกันออกมาบ่ายสองโมงตรงวันนี้ว่า
ยุติการกู้ซากเรือแล้วก็ค้นหาผู้สูญหายค่ะ
ตรวจสอบมวลน้ำแล้วก็วัตถุใต้น้ำแล้ว
ยืนยันแล้วว่าที่ซากเรือไม่มีร่างผู้สูญหายติดค้างอยู่ในเรือแล้ว
ก็เลยจะยุติการกู้ซากเรือนะคะครับ
หลังจากนี้เตรียมที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็เปิดเส้นทางการเดินเรือ
ให้เรือบรรทุกสินค้าสามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เพราะว่าตลอดระยะเวลาสี่วันเนี่ยคือเป็นการปิดเส้นทางเดินเรือตรงนี้ทั้งหมดนะคะ
เรือสินค้าเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้เลย
แล้วเขาบอกว่ามันก็ส่งผลกระทบกับระบบขนส่งสินค้าทางเรือ
เพราะว่าธุรกิจขนส่งสินค้าทางน้ำ
ก็คือล่าช้ามาตลอดสามวันที่ผ่านเส้นทางตรงนี้ไม่ได้
กรมเจ้าท่าเขาก็มีการทำความเข้าใจกับเจ้าของเรือที่ประสบเหตุแล้วนะคะ

เดี๋ยวถ้าระดับน้ำมันลดลงหรือว่าความแรงของน้ำลดลงเมื่อไหร่เนี่ย
ค่อยมากู้ซากเรือกันอีกทีหนึ่งค่ะ
เรื่องนี้รองอธิบดีกรมเจ้าท่ายังยืนยันด้วยนะคะว่า
จุดที่เรือล่มเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นแอ่งเหมือนคล้ายสดือน้ำ

เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่กู้ขึ้นมาแล้วปล่อยให้เรือสินค้าผ่านไปเนี่ย

มันมันจะไม่ชนกันเอาง่ายแบบนี้นะคะ

ไม่จำเป็นต้องทำสัญลักษณ์หรือว่าวางทุ่นให้เรือระมัดระวังด้วยค่ะ

ในแอ่งเป็นหลืบลงไปนะครับ
แต่ว่าตอนล่างคงจะปักจิกดิน
พอพยายามที่จะลากขึ้นมาในจุดที่ตื้น

เพราะว่าตอนนี้มันกระทบเรื่องของเศรษฐกิจเหมือนกัน

เรือสินค้าจะผ่านวันละประมาณ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตันนะครับ
วันนี้ มูลค่าความเสียหายประมาณวันละสิบล้านบาท

ก็ถือว่าเป็นระดับอาจารย์นะครับ
แล้วก็การเสียชีวิตของท่านเนี่ย
เรายังมีบทเรียนที่ท่านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ

เพื่อจะมานำมาปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินงานต่อไปครับผม
ด้านญาติของคุณลุงสมชายกับคุณป้านฤมลก็มาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดนะคะ หลังยืนยันแล้วว่าพบศพลุงสมชายใต้สะพาน
รามแปดเนี่ยญาติญาติก็รีบเดินทางออกจากโป๊ะเรือวัดพนันเชิง

ก็เหลือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ค้นหาร่างของคุณป้านรมนค่ะ

วันนี้ก็เลยมีชาวบ้านที่เป็นคนเรือค่ะ
แล้วก็รู้จักกับทั้งลุงสมชายกับป้านรมน

ก็อยากที่จะให้เจอร่างป้านรมนเร็วนะคะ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

คือก่อนหน้านี้เขาเผยแพร่คลิปกำลังพยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งอยู่
นะตอนที่น้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแรงมากนะครับตอนที่
เกิดเหตุเรือล่มนะฮะในวันนั้นนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ถ้ามองไกลก็ดูยากเหมือนกันนะคะเนี่ย คือคนก็บอกว่าเนี่ยแหละ เนี่ยสุนัขของลุง
มีสามตัวแต่มันไหว้เข้าฝั่งมาได้ตัวหนึ่ง ค่ะ
ตอนนี้คนเป็นห่วงกันว่าเอ๊ะตกลงเจอหรือยังตัวนี้

ตรงไอ้วงเวียนอะล้อเกวียนล้อเกวียนนี้

เจ้าตัวนั้นแหละที่ว่ายเข้าฝั่งมา เราถามลูกสาวลุงสมชายแล้วนะฮะ
คือลุงสมชายเลี้ยงสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลเอาไว้สามตัวบนเรือ

เป็นตัวสีน้ำตาลตัวนี้แล้วก็มีคนเนี่ยเอาไปดูแลไว้ให้
เดี๋ยวจะส่งต่อกันให้ลูกสาวลุงสมชายนำไปเลี้ยงต่อนะฮะ
ก็รอดมาได้อีกหนึ่งตัวนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ